อีกหนึ่งเรื่องครับมีคุณครูสอนโยคะซึ่งเป็นสาวชาวเม็กซิกัน
เขาก็จะตะเวนไปตามแหล่งโบราณสถานในเมืองไทยตามวัดวาอารามต่าง
ไปทำท่าโยคะครับฉีกขาแบบ๑๘๐องศา
ก็ถามถึงความเหมาะสมที่มันเกิดขึ้นดูสิครับ
นี่ฮะคือทำที่ไหนก่อน
เมืองไทยนี่แหละครับแต่มันไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง
นะฮะอันนี้คือครูสอนโยคะวัยสามสิบสองปีเป็นสาวเม็กซิกันนะฮะตะเวนถ่าย
ตะเวนท่องเที่ยวไปตามจังหวัดต่างไปถ่ายรูปตามโบราณสถานต่าง
ตามกำแพงวัดแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งทีเดียว
เขาบอกว่าคือทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
เขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมประเพณีของไทย
ว่าต้องทำอย่างไรรวมทั้งสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมคนไทยก็ไม่พอใจสิถูกไหม
ใช่คือเราเคารพอะแต่เขามาขึ้นไปฉีกขาแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้อง
แล้วก็ไปทำท่าแบบเข้าใจเป็นท่าโยคะนะแต่ว่ามันฉีก

ว่าทำที่ไหนก่อนทำบนภูของภูเขาก็ไม่ว่าหรอก
อันนี้คือซุ้มเสาปากทางเข้าอุโบสถสีน้ำเงิน
เออซึ่งคนไทยไม่ทำแน่นอนนะฮะแล้วเขาก็โพสต์ลงไอจีด้วย
นี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าไม่ถูกเทศะเทศะแปลว่าสถานที่

คือเอาจริงถ้าเป็นฝรั่งเองถ้าคุณไปทำท่านี้ที่โบสถ์เขาก็ด่าเหมือนกัน
ถูกต้องอันนี้คือวัดร่องเสือเต้นตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงบราย
พันธุ์ตำรวจตรี มกราศรีสกุลพิสุทธิ์นะฮะสารวัตรท่องเที่ยวก็ติดต่อไปยังครูสาวคนนี้
เพราะว่าเขาโพสต์ในไอจีคนก็ไปเห็นก็ติดต่อไปนะฮะ
ก็ยังคงเที่ยวอยู่ที่แม่ห้องศรก็เลยเอาเรียกมาตักเตือนหน่อยชี้แจงทำ
ความเข้าใจแล้วก็ลบรูปทิ้งซะนะครับครูคนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็
ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เดินทางไปท่องเที่ยวที่เชียงใหม่กับภูเก็ตต่อไป
เพราะว่าเขาหลงไหลแล้วก็ชอบเมืองไทยแต่เขาไม่รู้ว่า
วัฒนธรรมประเพณีของไทยเป็นอย่างไรนะครับ